คุณผู้ชมครับจากการที่หมอปลาเนี่ยนะฮะเขาบุกเข้าไปช่วยผู้ที่บำบัดยาเสพติดนะฮะอยู่ที่วัดท่าพลูที่กาญจนบุรี บางส่วนก็กลับบ้านไปแล้วไป หา พ่อแม่ แต่บางคนที่กลับไปเนี่ยเขายังไม่เสร็จสิ้นไม่ได้ผ่านกระบวนการบำบัดการเสพยาเสพติดนะฮะพอกลับไปบ้านไม่ทันไรเสพยาอีก ค่ะ ใช่ครับ อ้าว

แล้วไปมีอาการแบบนี้ครับนี่ตำรวจมาไม้งงไม้งามมาครบเลย
ก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมมาคุยกันพี่เป็นตำรวจนะหันหลังไปก่อนอย่างนั้นอย่างนี้
พอเขาเมายาแล้วเขาบ้าคลั่งอารวาส
สุดท้ายก็ทุกอย่างมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรบานปลายก็โดนจับกลุ่มไปนะ
ซึ่งหนุ่มรายนี้เขาก็ไม่ได้ต่อสู้อะไรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
อายุยี่สิบสามปีนะฮะคือก่อนหน้านี้
บำบัดอยู่ที่วัดท่าพุราชบำรุงที่กาญจนบุรีที่หมอปลาเข้าไปนั่นแหละนะฮะผู้ปกครองหลังจากที่ศูนย์บำบัดเขา
ถูกทลายไปผู้ปกครองก็เลยไปรับตัวกลับมาที่บ้านเกิด
เอาก็กลับไปดูแลกันต่ออยู่ที่นู่นร้อยเอ็ดนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมินะ
สุดท้ายเนี่ยก็พอไปถึงบ้านเหมือนไม่มีอะไรทำนะฮะ

ไม่รู้ไปหามาจากไหนคุ้มครั่งที
อารวาสเพราะด้วยความหลอนยาไล่เอามีดฟันพ่อแม่ตัวเอง
และคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านด้วยนะฮะ
ทำลายข้าวของเสียหายสุดท้ายชาวบ้านต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาช่วย
ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งนู่นตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะฮะ
ก็นำสายตรวจเข้าไปสายสืบเข้าไปช่วยกันเอาไม้งามไประงับเหตุ
ก็มากันพ่อแม่ก็ยืนดูในเกมเนี่ยโอ้โหเขาก็เมายา
ในมือเขาถือมีดอยู่สุดท้ายก็เกลี้ยกล่อมเข้าไป
สุดท้ายก็ยอมจำนวนให้จับแต่โดยดีตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่
แล้วก็ส่งไปตรวจหายาเสพติดอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
แน่นอนนะฮะปัสสาวะเป็นสีม่วงก็พบว่ามีสารเสพติดมีเรื่องของสารของยาบ้าเข้าไป
แล้วก็เอาตัวไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ตำรวจเองเขาก็ต้องประสานฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านรับตัวไปครับนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนจะเอาตัวกลับมาจากกาญจนบุรี
เขาหาลือแล้วว่าเอายังไงดีเอายังไงดี
เพราะว่าเขายังไม่ได้ผ่านกระบวนการบำบัดจนกลายเป็นคนปกตินะฮะ
เพราะว่าต้องส่งกลับไปที่บ้านก็ต้องเฝ้าระวังตอนแรกก็กังวล
สุดท้ายสิ่งที่กังวลมันก็เกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นจริง เกิดขึ้น
แต่ศูนย์แบบนี้ไม่ใช่มีแค่จังหวัดกาญจนบุรีที่เดียว
นั่นน่ะสิฮะนั่นน่ะสิฮะ ไปที่อื่นก็ได้เหมือนกัน

พอออกจากศูนย์นู้นปุ๊บก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย

และผลสืบเนื่องจากการทลายศูนย์บำบัดยาเนี่ยทำให้หมอปลาถึงกับน้ำตาตกฮะ
น้ำตาตกเพราะว่าทำดีกลับไม่ได้ดีไปไปมาเนี่ย

ทำดีไปมาเจออาสาเจอตำรวจฟ้องกลับอีกต่างหาก

ไปขอซบสองพศคนดังครับ

ตอนนี้ผมมีครอบครัวไง
ผมก็ยังมีหลวงพี่ทั้งสองรูปให้คำปรึกษาเนี่ย

กราบท่านให้ท่านแนะนำ

ตัวผมบางครั้งอาจจะมองเข้มแข็งและแข็งแรง

เนาะ อันนี้ เรามองตาพี่หมอปลาตั้งแต่ไปออกรายการแล้วล่ะ

รายการที่ผมออกเนี่ยก็มีคนถามเรื่องประเด็นที่หมอปลา
ผมก็พูดบอกว่าคนอย่างพี่หมอปลาเนี่ยถ้าไม่จริงแกไม่พูด

แล้วเขาก็มั่นใจว่าสิ่งที่หมอปลาพูด
ก็พูดมาจากความจริงหรือข้อที่จริงที่มันเกิด
นี่คือน้ำตามือปราบสัมภเวษี
ปราบผีไม่มีปัญหาปราบคนปัญหาเพียบเลยฮะ
เพราะว่าเหมือนหมอปลาเนี่ยไปตำหนิพระทั้งทั้งศาสนา
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องอันนี้โดนตำหนิมาหนึ่งรอบแล้ว
ยังโดนอาสายังโดนตำรวจในท้องที่
ดำเนินคดีแจ้งความกลับอีกต่างหาก
หมอปลาบอกเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเกินจะแบกรับ
ก็เลยมามากราบทั้งสองรูป
คือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง

และทั้งสองรูปก็ให้กำลังใจตบบ่าเห็นไหม
ตบบ่าแตะไหล่แตะหัวด้วย
บอกอย่าหวั่นไหวในคำของคน
ดังนั้นหากเป็นคนขอให้มั่นใจในความดี
ทำดีแล้วอย่าหวั่นไหวทุกเรื่องราว

เลือกทำดีกว่าขณะที่โดนด่าจะมีอะไรให้ทำ

ก็มันจุกเหมือนผิดหวังอะเนาะ

เวลาเราตั้งใจช่วยใครอะไรอย่างนี้

ก็พูดถึงวัดที่ทำความผิดนี่

ก็ไม่ใช่วัดที่ทำความผิดไปเดือดร้อนทำไม

ไม่สนใจกระแสสังคมไม่ได้สนใจว่า

ไม่ต้องพูดถึงก็คงจะรู้กันอยู่ก็คือ

ไม่ได้สนใจว่าช่วยบางทีไปช่วยแล้วโดนด่าก็ยังไป

จริงใจกับใครก็คือจริงใจ

ทั้งพระมหาภัยวันพระมหาสมปองก็
ขอให้หมอปลาสู้ต่อนะฮะสู้ต่ออย่าท้อ
ขอให้แข็งแกร่งเหมือนอะไรนะเหมือนศิลา
แข็งแกร่งเหมือนศิลาผ่านห่วงเวลายังไงเนี่ย
มันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีเนี่ยนี่คือหมอป่า
แต่นี่คือครั้งแรกที่ทั้งสองรูปตั้งแต่รู้จักหมอปลามา
ให้เห็นน้ำตาหมอปลาครั้งแรกของหมอปลาจริง
หมอปลาก็ไม่ได้ร้องไห้แบบพร่ำเพื่อเป็นเจ้าน้ำตา
แต่งานนี้มันน้อยเนื้อต่ำใจจริง
ปราบผีไม่มีปัญหาปราบคนเนี่ยปัญหามากล้นเหลือเกินนะครับ
ส่วนคดีความว่ายังไงคดีความเนี่ย
ที่ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะพูดลอย
ก็พูดออกมา มีหลักฐานการโอนเงินของผู้ ปกครอง นี่ไง
ของบรรดาคนที่ติดยาและบำบัดยา
โอนเงินให้กับใครโอนเงินให้กับอศโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดังนั้นหลักฐานนี้เดี๋ยวจะไปอยู่ในมือของตำรวจ
อ้าวอะไรกันเนี่ยตำรวจกับตำรวจใช่แต่คนละหน่วยกัน
มาที่กองบังคับการปราบปรามเอาหลักฐานนี้
ยัดใส่มือตำรวจให้ตรวจตำรวจด้วยกันเองในพื้นที่
รวมถึงอศในพื้นที่ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ไม่ต้องห่วงฮะหากมีการสืบพยานอันนี้คือหลักฐานสำคัญ
และแล้วมีการสั่งปิดศูนย์บำบัดยาเสพติด
ที่วัดท่าพุราชบำรุงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
คำสั่งนี้อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าเปิดมาแบบไม่ได้มาตรฐานนะครับ
แล้วจะเปิดใหม่ได้ไหมเปิดใหม่ได้ต้องมีการยื่นขอใหม่
ตั้งแต่ต้น กระบวนการนะครับปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมค่ะอ่า ใช่

คือที่นี่เขาขอให้เกินไม่เกินห้าสิบคนแต่เขารับเข้าไปเกินกว่าที่เขาขอไว้